สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้อากาศร้อนจัดจริงแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝนนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของร้อนกับฝนแม้วันนี้ยังคงต้องเตือนอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน
วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานค่ะพื้นที่ไหนกันบ้าง
เอาเช้านี้เลยนะไปตรวจเจอกลุ่มฝนแถวแถวภาคอีสาน
เมื่อวานนี้ก็ว่าหนักแล้ววันนี้เตรียมตัวรับมืออีกรอบแล้วกันนะคะ
สำหรับฝนแรงฟ้าแรงในพื้นที่ภาคอีสาน
สำหรับฝนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมปัจจัยมันก็มีความร้อนนะคะ
ในประเทศไทยรวมกับความชื้นแต่ทีนี้ฝนมันจะมาช่วงไหนบ้าง
ฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาจะเกิดหลายเอ่อไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
จะเห็นว่ามันจะกระจายไปกระจายเป็นจุดเล็ก
แต่พอบ่ายแก่เท่านั้นแหละประมาณสี่โมงเย็น
โอ้โห มาเต็มพื้นที่แบบนี้เลยไปเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ช่วงนี้น่าจะเป็นกาญจนบุรีราชบุรีภาคอีสานโดนไปเต็มเต็มเหมือนเดิม
และลงมาจนถึงภาคตะวันออกภาคใต้ตอนล่าง
ยะลานราธิวาสปัตตานีมาอีกแล้วค่ะ
โอ้โหฝนวันนี้ฝนมาไวไปไวระมัดระวังเรื่องของลมแรงลูกเห็บตก
รวมถึงฟ้าผ่าด้วย ฝนมันแรงแล้วคลื่นแรงไหม
วันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะคลื่นไม่ค่อยแรงนะคะเป็นสีฟ้า
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่น
ไม่น่าจะเกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อนและทำให้เกิดฝนช่วงนี้
คือหย่อมความร้อนค่ะตัวแอลเมื่อวานนี้อยู่ข้างบน
วันนี้ขยับลงมาอีกนิดนึงแต่ยังคงอยู่เนี่ยค่ะ
ช่วงนี้ช่วงตอนบนของประเทศทำให้ยังคงมีฝนเกิดขึ้น
วกกับลมทะเลยังคงพัดขึ้นมาเขาปะทะกันเขาเจอกัน
ใส่กันแบบนี้ค่ะมันทำให้เกิดเป็นฝนแรงในช่วงนี้ขึ้นมา
คุณผู้ชมคะแล้วอุณหภูมิล่ะ จุดไหนที่ไม่มีฝน
มันจะร้อนมากจริงและจะร้อนตั้งแต่สิบโมง
และร้อนที่สุดคือช่วงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงเย็นตับแลบออกมาอยู่ข้างนอกเลย
อย่าลืมหาวิธีคลายร้อนกันด้วยนะคะบางคนระวังฝนแล้วก็ต้องระวังร้อนกันด้วย
เมื่อวานนี้ที่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมาชาวบ้านบอกโอ้โห
ลมมันจะแรงอะไรกันขนาดนี้วันนี้เดี๋ยวเฝ้าระวังกันอีกสักหนึ่งวันแล้วกันนะคะ
แต่นี่คือภาพของเมื่อวานค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมา
เน้นที่ตำบลโนนทองหลาง ลมแรงเลยฝนก็มา
คุณป้าบอกว่ามันมาวูบเดียวหลานเอ้ยแล้ววูบเนี้ยมันเอาหลังคาเอาไปหมดเลย
และหลังจากนี้จนสุดสัปดาห์เนี่ยที่ฝนมันจะลงมาอีกแรงๆอีกป้าจะอยู่ยังไง โอ้ยเป็นห่วงค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตากเจอปัญหาลมเหมือนกันเลยอำเภอสามเงาหนักหน่วงฟิวฟิวฟิวแบบนี้
ต้นไม้ถึงกับหักถึงกับโค้นเลยนะคะหลังคาบ้านก็ไม่อยู่เหมือนกัน
กระแสลมมาชักชวนไปเที่ยวค่ะหลายคนบอกว่าตอนที่ฝนมาน่ะต้องไปแอบอยู่ใต้ถุนบ้าน
พอลมสงบแล้วถึงมาสำรวจความเสียหาย
ฝนอีกสองสามวันหลังจากนี้ไปจะอยู่กันยังไง
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปอพค่ะเข้าไปช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวฝนกับลมมันจะมาอีกจนถึงสุดสัปดาห์เลยค่ะ